ใช้รถใช้ถนนนะคะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับอดีตแชมป์มวยโลกสากล
ชื่อดังเขาค้อแกเล็กซี่ นะคะฝาแฝดของเขาทรายนี่แหละไปประสบ อุบัติเหตุอ่า ครับ
คือขับรถชนท้ายรถพ่วงจนเสียหลักรถเนี่ยตกลงไปในคูน้ำนะคะ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยสองคนพร้อมกับภรรยานะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะนายพีรชัยแสนคำหรือว่าเขาค้อแกลเล็กซี่
อายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นอดีตแชมป์โลกมวยสากลขวัญใจชาวไทยอะค่ะ
แล้วก็เป็นคู่แฝดของเขาทรายกาเล็กซี่ด้วยนะคะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ตำบลตาจั่นอำเภอคง ครับ
ชนท้ายกับรถพ่วงนะคะอยู่ที่ถนนมิตรภาพขาขึ้นมุ่งหน้าขอนแก่น
รถกระบะตกลงไปในคูน้ำเจ้าตัวบอกว่าคือนั่งมากับภรรยาคือนางจิรวรรณแสนคำ
อายุห้าสิบปีภรรยาเนี่ยก็บาดเจ็บเล็กน้อยเ จ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่ง ครับ
ก็ไปช่วยเหลือไปปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลคง
ทีนี้ไปสอบถามคนขับรถพ่วงคือนายกิติศักดิ์นารีรักษ์อายุ สามสิบสอง ปี
เขาบอกว่าคือระหว่างที่เขาขับรถมาตามปกติเนี่ยนะคะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังที่ท้ายรถพ่วง
แล้วก็มองเห็นว่ามีรถกระบะเนี่ยมาชนท้าย ก็เลยจอดรถลงมาดู ครับ
เขาเดินทางจากกรุงเทพนะจะไปส่งดีวัวชนิดขวด
ซึ่งเป็นสินค้าของครอบครัวให้กับลูกค้าที่หนองบัวลำพู
อ่าเนี่ยฮะ เนี่ยค่ะที่เนี่ยอันนี้เป็นสินค้าที่เขาจะไปส่ง
ครับ ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุคือมองไม่เห็นน่ะ
ว่ารถพ่วงวิ่งอยู่ข้างหน้าก็เลยพุ่งไปชนอย่างจัง
จนตกข้างทางอะค่ะจมไปในคูน้ำโชคดีจริงๆบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ก็ต้องระวังกันด้วยคือรถใหญ่บางทีมองไม่เห็นนะ